ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูความน่ารักของสัตว์กันบ้าง
ที่สวนนงนุษย์เขามีช้างเยอะอยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าตอนนี้มีช้างตัวใหม่อีกแล้วนะคะ
ชื่อว่าพลายอ่างเป่าเป็นลูกช้างเกิดใหม่
และเกิดในช่วงตรุษจีนด้วยเขาก็เลยชื่อว่าอังเปล่าค่ะ
น่ารักใช่

แล้วเขาจะดูใสน่ารักนะคะ
ความน่ารักน่าชังแบบนี้เป็นความน่ารักของพลายอังเปล่า
สมาชิกใหม่ของสวนนงนุษย์พัทยาค่ะ
เกิดจากแม่พังแตงกวา
เป็นช้างนักแสดงกับช้างพลายเบิร์ตนะคะ
เป็นพ่อพันธุ์ชั้นดีของปางช้างสวนนงนุษย์
เมื่อเวลาเกิดเขาเกิดเมื่อเวลา สามนาฬิกาสิบห้านาทีของวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา

ผู้อำนวยการสวนนงนุษย์พัทยาจัดพิธีรับขวัญช้างน้อยค่ะ
มีการนิมนต์พระครูเกษมกิติโสพล
หรือว่าอาจารย์จ่อยเจ้าอาวาสวัดสามัคคีบรรพฤษมาประกอบพิธี

เขาคือสิ่ง ไม่ใช่เขาคนเดียวนะแม่เขา

เป็นส่วนหนึ่งในพิธีนะคะ

หน้าดิฉันตีเป็นเลขอะไรดี ไม่ได้
เรื่องช้างสาเหตุที่ตั้งชื่อว่าพลายอ่างเปล่า
เพราะว่ามีความหมายว่าซองสีแดงนี่แหละคำว่าอ่างเปล่า

นิยมมอบให้ในงานสำคัญของครอบครัว

แล้วเขาเกิดในช่วงนี้พอดีก็เลยอยากจะให้ชื่อนี้

ซึ่งผู้อำนวยการสวนนงนุษย์บอกว่า
ผู้บริหารยินดีกับการกำเนิด

เป็นสมาชิกใหม่ของปางช้างนี้
ขณะที่ลูกช้างสมบูรณ์แข็งแรง

ช่วงแรกจนกว่าจะสามารถช่วยเหลือ

จะสามารถนำไพลอ่างเป่า

แล้วก็สัมผัสความน่ารักของเขานะคะ

แม่พังแตงกวาตกลูกมาหลายครั้งแล้วนะ

ให้ลูกช้างป่าพังฟ้าแจ่ม
ที่ได้รับบาดเจ็บจากถูกบ่วง
พรานป่าแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี
พลัดหลงกับแม่ช้างได้อีกด้วย
คือเขามีลูกก็คืออ่างเปล่า

พอที่จะช่วยเหลือช้างน้อยอีกตัวหนึ่ง อืมนะครับ